จะไปดูกิจกรรมดีของเหล่าบรรดา
ยุวทูตวัฒนธรรมของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง

ไปสร้างความประทับใจถึงประเทศญี่ปุ่น โอ้ยโอโคไซมัส ต้องแบบนี้เลยโอ้โหนี่คุณเตรียมมาเลยใช่ไหม ไปดูมัน ถูกต้อง อาริกาโตโกไซมัส เป๊ะมาก

การแสดงของ แปด ยุวทูตวัฒนธรรมจาก
ชมรมนาฏศิลป์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
โอ้โหนี่คุณเตียงมาเลยใช่ไหม

ประทับใจให้ผู้ร่วมงานเทศกาลไทยครั้ง
ที่ สิบแปด ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก ไม่เสียแรง
เก็บตัวซ้อมเพื่องานนี้โดยเฉพาะ

แม้วันแรกต้องแสดงท่ามกลางสายฝน

ฟ้อนกลมล้านนาบุภาอวยใจ
โดยใช้โคมล้านนาเป็นสัญลักษณ์

มีความสุขสดชื่นเหมือนดอกไม้

สยามเมืองทองเรืองรองวัฒนธรรม
แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองด้านวัฒนธรรม
และความสนุกสนานตามวิถีชีวิตคนไทย

สารสัมพันธ์ไมตรี หนึ่งร้อยสามสิบ ปีไทยญี่ปุ่น

โดยผสมผสานท่ารำและดนตรีของสองชาติ

ผลตอบรับการแสดงของ แปด ยุวทูต

โดยเฉพาะเจ้าภาพงานนี้แฮปปี้สุดๆ

ที่ทางนักเรียนจาก โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง
ถือว่าเป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยอย่างยิ่ง
การแสดงชุดต่างประทับใจชาวไทยและชาวญี่ปุ่น
ในญี่ปุ่นอย่างมากนะครับ
ได้รับเสียงตอบรับอย่างมหาศาล
ก็ ผมดีใจในส่วนตัวที่สามารถส่งเสริม
ความสามารถของเด็กให้เป็นที่ประจักษ์กับชาวญี่ปุ่นและชาวต่างประเทศ
หวังว่าจะพัฒนา ความสามารถของเด็กเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับ
เช่นเดียวกับผู้ใหญ่ใจดีทั้งมูลนิธิไทยรัฐและสายการบินแอร์เอเชีย
ต่างยินดีปรีดา พร้อมสนับสนุนการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยในต่างแดน
พวกเราเองก็ยินดีสนับสนุนเสมอนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการยุวทูตวัฒนธรรมจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเนี่ย
เรา มีความยินดีมากในการที่จะทำงานด้วย
เพราะว่าเห็นความตั้งใจในการที่จะสร้างน้องให้ซึมซับในวัฒนธรรมของคนไทย
ปีนี้เราเราเปลี่ยนคอนเซ็ปต์นิดนึงนะครับ
เราก็พาร่วมกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
พาเด็กที่ที่มีการแสดงที่โดดเด่นนะครับ
เผยแพร่วัฒนธรรมของประเทศไทยเนี่ยเดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่น
เพื่อมาเผยแพร่วัฒนธรรมของไทยที่ดีงามของไทยครับ
เทศกาลไทยที่กรุงโตเกียวปิดฉากลงแล้ว
แต่ภารกิจยุวทูตวัฒนธรรมยังไม่จบ
ทริปหน้ายุวทูตวัฒนธรรมโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอกจังหวัดเชียงใหม่
บินลัดฟ้าไปทำหน้าที่ในงานเทศกาลไทยที่โอซาก้า
หวังว่าจะได้กำลังใจล้นหลามไม่แพ้กันค่ะ